คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
สำหรับการกินยาค่าย่าแล้วก็กระโดดอาคารลงมา
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตของนางสาวกัญญากร
สุภการค้าเจริญหรือว่าเก๋เลเดอเรอร์วัยสามสิบปีนะครับ
จนถึงวันนี้จนพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพ
ก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าทำไมนางแบบสาวชื่อดัง
สาวสวยในแวดวงสังคมไฮโซมีธุรกิจเสริมความงาม
มูลค่าเป็น๑๐ล้านร้อยล้านอย่างเธอ

ใช่ถ้าจะบอกว่ามีอาการเป็นโรคซึมเศร้า
แต่มันก็ต้องมีสาเหตุมูลเหตุว่า
อะไรนำไปสู่การที่ทำให้เธอรู้สึกเศร้ามากขนาดนั้น
ตัดสินใจฆ่าตัวตายนะฮะทุกคนก็ยังอยากจะหาสาเหตุ
อยากจะรู้อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเสียงสัมภาษณ์
ผ่านรายการโทรทัศน์ครั้งสุดท้ายของเธอให้ฟัง
เพราะว่าเธอสัมภาษณ์ไว้แล้วก็ก่อเหตุฆ่าตัวตาย
ซึ่งเทปสัมภาษณ์นี้ยังไม่ได้ออนแอร์
แต่คุณผู้ชมจะได้ฟังในรายการของเราเนี่ยค่ะครู่เดียวนะคะ
บางช่วงบางตอนที่มีการสัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
เขาจะออนแอร์พรุ่งนี้ตรงกับวันชาปนกิจศพเลยนะครับ
ถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับตอนสองทุ่ม๓ทุ่ม๓๒นาที
ของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ที่เธอก่อตั้งขึ้นมานะครับ
หรือว่านางสาวกัญญากรสุภการค้าเจริญวัยสามสิบปี
ได้บาดเจ็บสาหัสจากการกินยาค่าย่า
ที่เป็นธุรกิจเสริมความงามชื่อใหม่ที่เธอมาเปิดเพิ่มเติมนะครับ
ที่ถนนประดิษฐ์มนุธรรมนะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตในช่วงสองทุ่มครึ่งของวันที่แปดกันยายน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบจากเพื่อนสนิท

บอกว่าเก๋เลเดอเรอร์ก็มีปัญหาความเครียด
เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจด้วยนะ
เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวที่มีเรื่องเงินทองกับคนใกล้ชิดด้วยนะครับ
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตัดสินใจแบบนี้นะครับ
เพราะว่าในที่เกิดเหตุที่อยู่บนชั้นสามในห้องนอนของอาคารเนี่ย
เจอขวดยาค่าย่าที่ผู้ตายดื่มตกอยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยคาดว่าผู้ตายคงเครียดจัด
ตัดสินใจดื่มยาค่าย่าแล้วก็กระโดดจากอาคารนะฮะ
กระโดดจากชั้นสามมาอยู่ที่ระเบียงชั้นสองแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทีนี้เงื่อนงำต่างของนางแบบแล้วก็นักธุรกิจสาวคนนี้นะครับ
มันมีเกี่ยวกับเรื่องของเงินสิบสี่ล้านบาทที่ระบุไว้ในจดหมายลาตาย
เกี่ยวกับปมขัดแย้งกับรุ่นน้องคนสนิทคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงคู่มั่นหนุ่มด้วย
ความจริงเธอเพิ่งงั่นไปเมื่อไม่เท่าไหร่นี่เองนะ
จดหมายที่ผู้ตายได้เขียนถึงคนใกล้ชิดคนหนึ่งเนี่ย
เขียนเกี่ยวกับเรื่องการขอให้หยุดการต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่น

ยังมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับบุคคลใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องการโกงเงินด้วย
บอกว่าเก๋เซ็นกำกับไว้ทุกส่วน
ระบุว่าคนใกล้ชิดเอาเงินเก๋ไปสิบสี่ล้านบาท
เอาไปซื้อรถยนต์หรูแต่ไม่ได้ซื้อเงินสดแต่เอาไปซื้อเงินผ่อน

แล้วก็เอารถเบนท์ของเก๋ไปเข้าไฟแนนซ์

ทุกวันนี้เก๋ไม่เคยได้เงินสิบสี่ล้านบาทคืน

เธอเคยปรึกษากับเพื่อนคนหนึ่งนะ
ที่เป็นเพื่อนสนิทที่เขาเป็นดารา

ซึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็ออกมาเปิดเผยว่า

มันจะมีประเด็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ

คุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยานะฮะ

บอกว่าได้สัมภาษณ์เก๋เป็นคนสุดท้ายนะ
หลังจากนั้นเธอก็ฆ่าตัวตาย

โดยโก้ธีรศักดิ์ได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
วันนี้ครบ๑สัปดาห์ที่เก๋เสียชีวิต
ที่ผ่านมาหลายคนสอบถามมาตลอด
เกี่ยวกับปมสาเหตุที่เก๋ฆ่าตัวตาย
ซึ่งโก้บอกว่าโก้ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกับเก๋

เก๋ได้พูดถึงปมปัญหามรสุมในชีวิตที่เกิดขึ้น
บอกว่าถูกคนใกล้ชิดโกงเงิน
แล้วก็บอกในรายการตอนที่สัมภาษณ์นะ
บอกว่าจะขอพูดที่นี่เป็นที่แรก

และจะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไป
อกจากนี้ก็มีบุคคลซึ่งมีความใกล้ชิดกับเก๋
หลังจากรู้ว่าเก๋มาอัดเทป
แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวอะไรไว้ก่อนจะฆ่าตัวตาย
ได้สั่งห้ามออนแอร์เทปสัมภาษณ์ของเก๋ด้วยนะ
บอกว่าจะส่งผลเสียต่อทุกฝ่าย
ขอให้งดสัมภาษณ์สื่อประเด็นอะไรเรื่องนี้
บอกมายังโก้แบบเนี้ย ค่ะ จริงไหมว่ามีคนมาสั่งห้ามพูด ไม่ได้บอกว่าห้ามพูด แต่บอกว่าขอให้ อย่าเอ่อ อย่าเผยแพร่เทปออกไป กลัวว่าจะเป็นผลเสียกับทุกๆฝ่าย อะไรอย่างนี้
นะครับแล้วก็ พยายามให้แบบว่าเราเราแบบว่างดการให้สื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
จริงแล้วต้องบอกว่าอาชีพของเราคือ แบบเป็นศิลปินดารา
แล้วอยู่มาให้เราแบบว่าไม่พูด
เรามีสิทธิ์ที่จะพูดอะ แต่

เกลียดอาฆาตใครในการพูด

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วเราย้อนกลับภาพไปดูเนี่ย
เราเข้าใจเลยว่าวันนั้นเขาคงเศร้ามากจริง

พูดอะไรที่มันแบบพรั่งพลูออกมาครับ

กลั้นกลั้นกลุ่มกลุ่ม

แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตา

แล้วก็เราเราก็ยังพูดในรายการว่า

เหมือนแบบวิตกกังวลแบบแบบ

เพื่อระมัดระวังทุกอย่าง
แต่เขาแค่ออกมาแสดงจุดยืนว่า

ยิ่งมีการมาให้ข่าวจาก

เขาเคยมั่นกันมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้ว
โดยใครเป็นเจ้าภาพก็แล้วแต่เหอะ

เขาอาจจะเก็บไว้ในมุมที่เป็นเรื่องส่วนตัว

แต่รู้จักเก๋มาเก๋ไม่เคยเล่าเรื่องท้อง เก๋ไม่เคยเล่า ไม่เคยเล่าเรื่อง

เรื่องความรักเนี่ยไม่เคยนะ

เขาจะต้องออกมาเมื่อพร้อมนะครับ

ตอนนี้ทุกคนต้องออกมาพูดแล้วล่ะ
และโก้เชื่อว่ามันไม่มีแค่
คนสองคนหรือฝ่ายสองฝ่าย
ก็ว่างานนี้คงมีหลายเจ้าภาพอะครับ

คุณโก้ธีรศักดิ์บอกว่า

ถามไปยังคุณแม่ของเก๋

คนที่ห้ามเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะ
แล้วก็เอาเทปนี้ไปให้ครอบครัวของคุณเก๋ดูแล้ว

คือทางสถานีบอกเอาไปให้ครอบครัวเขาดูก่อนเลย
ถ้าอนุญาตให้ออกก็ออก

ให้นำบางช่วงบางตอนมาให้ท่านฟังกันก่อนนะครับ

คือมันถึงมันคนที่เคยแบบ

อืม

แต่ผีไม่เผาเนี่ยก็

ก็ว่าได้ค่ะเพราะว่า

ทุกทุกสิ่งทุกอย่าง

บ้านกับครอบครัว

ชีวิตใหม่ไหมของเก๋ในครั้งนี้

ที่นี่ด้วย ก็อย่างที่เก๋บอกว่า

แรกรายการเดียว

หรือว่า หลายคนอาจ
จะได้เห็นเก๋ตรงนี้เป็นที่สุดท้าย เนี่ย
ก็เหมือนที่คุณโก้ธีรศักดิ์พิธีกรบอกค่ะ
ว่าคุณเก๋พูดน้ำเสียงสั่นเคลือ

กินยาแล้วก็กระโดดอาคาร
คลินิกลงมาเจ็บสาหัส

คือวันที่เก้ากันยาด้วยซ้ำ ก็ตกใจมากว่า
เอ้า เพิ่งนั่งพูดคุยกันอยู่ได้เลย

รายการนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้เห็นว่า
อะไรที่อยู่ในใจของคุณเก๋

ก่อนที่เธอจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย

บางช่วงตอนสั้นนะคะค่ะ

วิมลพันธ์ชาลีจังหารค่ะเป็นรุ่นพี่

คุณจุ๊บแจงก็บอกว่าหลังจากดูตัวอย่าง
รายการที่เก๋ไปสัมภาษณ์

มีลักษณะคล้ายกับคนผิดหวัง

เพราะตัวเองเคยผ่านเหตุการณ์แบบนั้น

ใช่ ใช่เราดูแล้วมันแบบ ดูในเทปสัมภาษณ์

เหมือนเราผิดหวังกับใครสักคนนึง

ไม่ว่าจะเป็นด้วยพี่น้องหรือว่าจะเป็นด้วยแฟน

เวลาเราเขาพูดเขาจะรู้สึกว่า

ก็จะรู้ใช่ป่ะว่าคนที่มันเสียใจเรื่องกับคนรัก

หรือว่าอะไรอย่างนี้มันจะแบบรู้สึกอีกแบบนึง
แต่ถ้าเกิดว่าอกหักเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ธุรกิจไม่ดีไม่อะไรอย่างนี้

ว่าทุกคนก็พยายามที่จะหาสาเหตุ

นี่ก็เป็นรุ่นพี่คนสนิทก็พยายามที่จะวิเคราะห์

แต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นการพูดคุยกันในกลุ่มไลน์

หอบซองเงินที่คนไปร่วมงาน

ก็มีการนำที่กั้นออกนะคะ

ก็บอกว่าพอเอาที่กั้นออก

บอกว่าทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ซึ่งถือว่าเป็นน้องชายคนสนิทของคุณเก๋นะคะ
โพสต์บอกว่าทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ขอความเห็นใจจากสื่อมวลชนยุติการลงข่าว
ขอให้สื่อทุกสำนักลบข่าวออกด้วย
เพราะอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนในครอบครัว
แต่ว่าจากการสัมภาษณ์ล่าสุดของครอบครัวคุณเก๋ค่ะ
ทางครอบครัวคุณเก๋บอกว่าไม่ได้ปิดกั้นสื่อนะคะ
แต่มีบุคคลที่สามมาขอจัดการทุกอย่าง
สั่งให้เอาแผงมากั้นงานในวันแรก
สั่งให้สกรีนคนมาร่วมงานว่าใครเป็นใครมาจากไหน
ห้ามนักข่าวเข้างานเด็ดขาด
แล้วเนี่ยเพิ่งจะเอาแผงกั้นออกเมื่อวานนี้เอง
ยืนยันว่าครอบครัวจริงของเก๋เนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานศพโดยจะมีการชาปนกิจศพ
พรุ่งนี้สี่โมงเย็น

มีคนสั่งห้ามว่าอย่ามาออนแอร์เทปรายการเลยนะ
เดี๋ยวจะเสียหายกันหลายฝ่าย

ไม่มีนะไม่ได้ห้ามเลยนะ
ก็เนี่ยเหมือนกับมีบุคคลที่สามอะ
ว่าใครที่ว่าเขาดูว่าเอ๊ะทำไมดูออกตัวแปลก
ใช่ค่ะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ
หนุ่มเอิร์กนี่แหละค่ะที่คนก็ไปดูอินสตาแกรมของเขา
ว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงไปร่วมงานศพหรือเปล่า

จริงแล้วเหมือนกับเป็นคนสนิท
แต่ทำไมไม่ไปร่วมงาน
ในอินสตาแกรมก็เลยโพสต์ภาพที่วัดนะคะ

หลายคนอยากเห็นภาพผมไปงานศพ

ทุกคนเลยคิดว่าผมไม่เคยไปเลย

วันที่โรงพยาบาลผมอยู่ดูเก๋ทั้งวัน

แต่ที่ไม่เห็นผมไปอีกเลยที่งานศพ
ก็เพราะว่าผมมีเหตุผลบางอย่างที่พูดไม่ได้ตอนนี้
แล้วก็มีหุ้นส่วนที่เขาหุ้นกันทำธุรกิจด้วยนะคะ

เป็นภาพของหนุ่มเอิร์กเนี่ยค่ะ
นั่งอยู่บนรถเข็นโรงพยาบาลด้วยนะคะ

แต่เขาก็บอกว่ามีเหตุผลบางอย่างที่พูดไม่ได้ตอนนี้

ครับ ก็มีเพื่อนสนิทของคุณเก๋อีกคนนึงนะครับ

กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
ตอนนี้เพื่อนทุกคนยังติดใจสาเหตุการฆ่าตัวตายของเก๋
แล้วก็เรื่องที่มีกรณีกับรุ่นน้องคนสนิท
ซึ่งทราบว่าทางเก๋เนี่ย

ตั้งแต่เดือนเมษายนปีก่อน

แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่าง
คือยังพูดอะไรมากไม่ได้ด้วยอะค่ะ
เป็นว่าเอาพูดเลยละกันว่า

ที่เราคุยกับเพื่อนแบบจากปากล่าสุดอะนะ

เพื่อนก็ได้เล่าให้ฟังว่าแบบไม่ได้คุยกันแล้ว
ไอ้ที่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยชัวร์
ไม่ได้คุยกับทางอีกทางทางฝ่ายเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะ
ไม่ได้คุยกันอะชัวร์
มีปัญหากันก็น่าจะมีปัญหาจริง
พอเพื่อนแอลถึงขั้นแบบ

ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ขอคุยอะรู้

ถ้าพูดกันตามข่าวเนาะถ้าถ้าวิเคราะห์กัน

เก๋กับเอิร์กไม่ได้คุยกันมานานแล้วใช่ไหมคะ

ตั้งแต่เมษาปีหกศูนย์อะ
ไม่รู้ว่าที่แชทที่ล่าสุดที่มีแบบ
ของปล่อยมาว่าได้วันก่อนเสียหนึ่งวันอะไรเนี่ย

แต่แต่ก็เห็นว่าเก๋ก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วหลังจากนั้น

เราเราทะเลาะกันก็จริงแต่ในความที่เราเป็นเพื่อนกัน

แต่แค่สวดคุณมาไม่ได้อย่างนี้
แอลรู้สึกว่า อะ
รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะรู้สึกว่ามันเป็น จรรยาบรรณของมนุษย์ที่มันต้องมาหรือเปล่า
แบบ แอล ไม่รู้สิตอนนี้แอลก็ป่วยอยู่เหมือนกันอะ

ทีนี้ถ้าดูในแง่ของคดีความ
กินยาค่าย่ากระโดดลงมาจากอาคาร
มันมีมูลเหตุอะไรยังไงหรือเปล่า
เกี่ยวกับจดหมายที่เขียนระบายเอาไว้
เกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเคยให้สัมภาษณ์ออกรายการโทรทัศน์ครั้งสุดท้าย
ทวงเงินสิบสี่ล้านอะไรก็แล้วแต่
ตรงนี้มันจะสามารถนำไปสู่การดำเนินคดี

เรื่องนี้นะครับทางพันธบทโทพระศิษย์สายชนศักดิ
ซึ่งเป็นรองภูมิกับการสอบสวนสนโชคชัยนะครับ
ท่านบอกว่าคือเรื่องของข้อความในจดหมายที่เขียนเอาไว้เนี่ย
ที่ระบุว่าเก๋กัญญากรเป็นคนเขียน

เดี๋ยวต้องรอสอบสวนจากทางญาติอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าเทียบเคียงกับคดีในอดีตที่ผ่านมา
การเอาผิดกับคนที่ไปกดดันจนคนอื่นเขาต้องฆ่าตัวตายเนี่ย

พันตำรวจโทพระศิษย์บอกว่ายังไม่เคยมี
คนที่ไปกดดันคนอื่นจนเขาต้องฆ่าตัวตายตรงนี้
มันยังไม่สามารถนำไปสู่การเอาผิดได้
แต่ถ้าสังคมจะประนามสังคมจะลงโทษ

ส่วนพันตำรวจโทกันตะพลโพอะ
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสนโชคชัย
บอกว่าในสัปดาห์หน้าจะเรียกสอบพยานปากสำคัญ
พ่อแม่แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ

ส่วนจดหมายลาตายของเก๋ที่เจอในห้องพักที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่า

อาจจะเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เก๋เขียนก็ได้

ใครเป็นคนเขียนตรงนี้นะ
ขณะที่จะนำไปสู่การเอาผิดกับคนที่กล่าวถึงในจดหมายได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ย
เรื่องไปกดดันจนเขาฆ่าตัวตายก็อย่างที่ตำรวจบอก

แต่เรื่องการทวงเงินสิบสี่ล้านที่เก๋เขาทวงเอาไว้ก่อนตาย
ตรงนี้ถ้าจะมีการทวงกันแล้วเป็นคดี
มันก็เป็นคดีความเสียหายทางแพ่ง

ไปสู่การฟ้องร้องการทวง
แต่ว่ามันก็นำไปสู่คดีอาญาอื่นมันก็คงจะยากลำบาก นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสคุยเพิ่มนะคะคุยกับคุณแม่ของคุณเก๋แล้วก็คุยกับเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะคุณแม่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเรานะคะคุณผู้ชมคุณ

เมื่อสองวันก่อนนะคะก็คือวันที่สิบสองกันยายน

จะเรียกชื่อลูกเหมือนกับคุณแม่เรียกชื่อลูกว่า

ใช่เรียกชื่อตลอดแล้วก็ได้ยินเสียงเมื่อสองวันก่อนนี้เอง

คือแม่ได้ยินที่ไหนคะ ได้ยินกับตัวเองที่ที่โรงแรมอะค่ะ ตอนที่แม่ได้ยินเก๋เรียกนี่เอ่อวัน
ไหนเอ่ยคะ อืมสองสองวันก่อนค่ะ ตกใจไหมคะแม่ตอนนั้น ก็ไม่ตกใจเลยค่ะ ก็คือแม่เวลานี้มาแม่จะเรียกลูก
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะว่า
เหมือนโดนวิญญาณของเก๋
แทรกร่างระหว่างเดินทางกลับจากต่างจังหวัด
แล้วก็พูดในธรรมนองที่ว่าร้อน

แล้วก็ระบายความในใจเรื่องเงินทอง
ทั้งที่ออฟซี่แม็กซิมบอกว่าไม่รู้ตัวเลยนะตอนนั้นน่ะ
หลังจากนั้นเธอก็เลยนอนไม่หลับไปสามคืน

คนตัดเสื้อผ้าร้านประจำของเก๋ก็บอกว่าเก๋ไปหาด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากได้ชุดสีชมพูไปไว้ที่โรงศพ
รถเก๋งของคุณเก๋ค่ะเป็นรถเก๋งสีดำนะคะ

คนที่ไปร่วมงานศพบอกว่าอยู่ดีเนี่ย

แล้วก็กระจกทั้งสี่ด้านลดลงมาเองจนสุด

เพื่อนก็เลยไปเชื่อมโยงกับที่บอกว่าได้ยินเสียงคุณเก๋
เหมือนกับบอกว่าร้อนอาจจะแบบคล้ายเก๋มาบอกว่าร้อน
แล้วก็เลยไปเอาที่กั้นออกจากงานศพที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อะค่ะ

ก็เป็นเพราะมีเพื่อนได้ยินแบบเหมือนวิญญาณของเก๋มาเข้า

ที่กั้นนี้เคยมีคนที่มากั้นไว้ตั้งแต่วันแรกเลย

ใช่ทางครอบครัวก็เลยเอาออก อย่าให้
สื่อมวลชนไม่อยากให้มายุ่งอะไรแบบนี้นะ
คุณจุ๊บแจงวิมลพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่านักข่าวของเราก็ถามเพิ่มเนี่ยคุณแจ๊กกะรีนก็เลยถามเพิ่มไปว่า

เพราะว่าเพื่อนหลายคนบอกเออเก๋ไปหาวิญญาณเก๋ไปหานะคะ
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณจุ๊บแจงค่ะ
เราอาจจะไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นแต่น้อง
น้องที่สนิทเป็นนางงามเพื่อนเขาน้องเปิ้ลไง

น้องเขาก็บอกว่ามา มาเหมือนแบบว่า
มาเหมือนกับว่ารู้สึกได้นางก็บอกว่านางร้องไห้เหมือนมาหา
เพื่อนสนิทนะคะเพื่อนสนิทก็บอกไงว่า
ตอนที่เขาไปงานศพเขาไม่กล้าเข้าไปที่งาน
เขาบอกว่าเห็นน้องยืนอยู่
ยืนอยู่ที่แบบว่าที่ตรงนั้นตรงที่งานศพเขา
แล้วก็แบบว่ายืนแล้วแบบจ้องตาคอมเมนต์
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่กล้าไป
เพื่อนเล่าสู่กันฟัง เพื่อนเล่าสู่กันฟัง
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพเก๋นะคะที่วัดนวลจันทร์วันพรุ่งนี้
ครอบครัวก็จะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านเกิดนะคะ
เรื่องการเห็นคุณเก๋มาหาหรือว่ามาเรียก
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ